บอกเลยว่าคุณจะต้องคิดว่าเฮ้ยเขาคิดได้ไง
ทำไมช่างกล้าแบบนี้ที่ผมเกริ่นไป
กล้าจริงเขาถึงบอกที่ที่อันตรายที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัย

คุณดูนะคะตามคลิปเดี๋ยวเล่าต่อมันเกิดอะไร

ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างร้านเขาเดินเข้าไปในร้านแล้วไปยกเอาแบตเตอรี่ค่ะ
ผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วจอดรออยู่
ส่วนผู้หญิงเนี่ยเดินเข้ามาในร้านยกไปแล้วเห็นไหม

ใช่ค่ะฮิ้วไปแล้วนะคะแล้วเอาไปให้สามีสรุปเขาเอาไปสองลูกนะแบตเตอรี่อะ
และอยากให้คุณผู้ชมดูเวลาในกล้องวงจรปิดนี่ด้านล่างนิดนึงนะฮะ

อันนี้ตอนมานะตอนมาวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สิบสี่นาฬิกาสิบนาที

ขอดูคลิปแรกก่อนฮะขอดูคลิปแรกก่อนครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้ตอนมานะคะ ตอนมา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีคุณฟังดิฉันไว้นะ อันนี้ ครับ
มิถุนายน เดี๋ยวจะได้เห็นเวลาจากกล้องวงจรปิดตอนที่มาขโมย

ใช่ค่ะแล้วก็ยกออกไปยกออกไปทีละลูกทีละลูกสรุปสองลูกนะคะแบตเตอรี่
แล้วตัดภาพกลับไปทีมงานค่ะเมื่อกี้มาแล้วค่ะหน้าร้าน
ดูซิว่าหน้าร้านมาค่ะเหมือนเดิมชุดเดิม

คุณดูเวลา ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง มิถุนาสิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ
คือวันเดียวกันแต่ห่างกันสามสิบเอ็ดนาที
คุณรู้ไหมคะเขากลับมาทำอะไรรอบนี้ กลับมาทำอะไรฮะ
ก็เขาเอาแบตเตอรี่ที่ขโมยไปตะเกียค่ะเอามาวางขายคืน
คุณขวัญให้โอกาสอีกทีนึงขายหรือเอามาคืนที่ร้าน
แหมเป็นคนมองโลกในแง่ดีเอามาขายจ้า
เอามาวางขายแต่พนักงานออกมาแล้วคุณเห็นไหมเห็นไหมยกมาแล้ว
จะขายค่ะพนักงานเอ๊ะเดี๋ยวก้มดูทำไมมันคุ้นๆล่ะ
นี่มันแบตเตอรี่ของร้านเราที่หายไปนี่ว่ะ
หรือเปล่าแต่ตอนนี้พนักงานแค่สงสัยนะคุณ
เขาเดินกลับเข้าไปในร้านหยิบโทรศัพท์มือถือโทรหาเจ้าของเลยค่ะ
แล้วบอกว่าเฮ้ยพี่ผมว่านะมันเป็นแบตเตอรี่ร้านเรานะ
คุยกับเจ้าของร้านสุดท้ายคุณเจ้าของมา
แล้วเหมือนกับสองคนนี้เหมือนเขารู้ว่าเอ๊ะทำไมพนักงาน
เหมือนคุยโทรศัพท์อยู่แล้วไม่ยอมรับซื้อสักที
ตัดสินใจยกแบตเตอรี่ขึ้นรถให้สามีตัวเองขี่หนีไปเลยค่ะ

ก็แสดงว่าพนักงานจำได้หรือเปล่าไปเลยค่ะทีนี้
คุณที่บอกว่าช่างกล้าคือขโมยของร้านเขา

แบบไม่ทันข้ามวันด้วยนะห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงชุดก็ชุดเดิม
ใช่คุณเขาคิดว่าไม่มีกล้องวงจรปิดเหรอ

นี่แหละค่ะก็เลยถึงบอกว่าเขาคิดได้ยังไง
ถามทางด้านของเจ้าที่ตำรวจหน่อยภูมิกับนะคะสภ.บางคล้าค่ะ
พันธบรวจเอกพรชัยนะคะท่านบอกว่า
โอ้ยนี่นี่จะให้ดูกล้องนี้
กล้องนี้นะคุณนักข่าวก่อนหน้าก่อนดีกว่า
ก่อนหน้าเป็นแบตเตอรี่เขาไปขโมยเครื่องยนต์ในอู่ซ่อมรถแห่งนี้
แต่เหตุการณ์นี้เกิด สิบเอ็ด มิถุนายน แล้วต่อมา ยี่สิบสอง มิถุนายน
เขาก็ไปขโมยแบตเตอรี่เมื่อกี้ที่เอามาขายในวันเดียวกัน
แสดงว่าก่อเหตุซ้ำหลายครั้งเนาะกับสองที่นะ
ใช่นี่ไม่ได้แค่นี้นะคะจริงเขาตะเวนก่อเหตุทั่วเลยด้วยซ้ำ
ทีนี้พอตอนแรกเนี่ยร้านอู่ซ่อมรถยนต์แห่งนี้ตำรวจบอกแกะรอยจากกล้อง
พอรู้ว่าเป็นใครก็เลยเตรียมที่จะขอสารออกหมายจับ
จนกระทั่งมามีเหตุร้านแบตเตอรี่อีกทีนั่นแหละค่ะ
ตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะที่บ้านพักค่ะ
แล้วคนที่รวบตัวได้ทราบชื่อต่อมา
ผู้ก่อเหตุคือนายนิรันดคงเจริญหรือนายปลาอายุสี่สิบปี
อีกคนนึงคือนางสาวสุวิมลด่านปรีดาหรือนางนางสาวไอซ์อายุ สามสิบสาม
สองสามีภรรยาค่ะอย่างที่บอกพอไปเจอของกลาง

เครื่องยนต์เบนซินก็ที่มาขโมยจากร้านซ่อมรถเมื่อกี้
และแบตเตอรี่สองลูกที่ขโมยจากร้านขายแบตเตอรี่
ครบเลยฮะ ครบค่ะในปลาผู้ต้องหาฝ่ายสามีรับสารภาพ
ก็เป็นคนที่เข้าไปขโมยถังแก๊สมาก่อนหน้าที่ฉะเชิงเซาอีกต่างหาก
นี่คุณนี่เหตุก่อนหน้านี้อีก คุณนี่กี่ที่แล้วเนี่ย
นี่นะคะยอมรับนี่แหละกล้องวงจรปิดผมเอง
ตำรวจแจ้งข้อหาแน่นอนร่วมกันขโมยทรัพย์สินใช้ยานพาหนะในการหลบหนี
เดี๋ยวนำตัวส่งฟ้องศาลแต่แต่คุณอยากรู้ไหม
ว่าพนักงานร้านแบตเตอรี่เขาเอกใจอะไร

พนักงานชื่อคุณสารวุฒิโอ้โหนี่ต้องให้เป็นพนักงานดีเด่น
บอกโหพี่ผมมาจับพิรุษคนร้ายได้
ตอนเอาแบตมาวางผมมองไปเอ๊ะเอกใจ
ทำไมมันคุ้นเพราะมันมีสัญลักษณ์อยู่
ใช่ผมก็เลยตัดสินใจโทรหาเจ้าของ

แล้วก็วนรถออกมาข้างหน้ามาขายผมต่อ
แต่ผมจำแบตที่ผมซื้อได้ ครับผม อ๋อ เพราะว่าผ่านมือเรามาแล้ว
ใช่ครับเพราะมันเป็นแบตลูกเขียวเนี่ยมันเขียวใช่ครับ
มันเขียนมันเขียนว่าแบตเคมของไอ้นั่นบอเนียว อ่า
บอเนียวส่วนมากของเขาของเขาจะของเขาจะมาขายผมอย่างเดียว
มันแล้วแล้วก็แล้วก็ของมันจะไม่มีที่อื่น
ระหว่างคุณผู้ชมฟังเสียงพี่พนักงานเนี่ยดิฉันขำในความเห็นของคุณ
แล้วก็เอากลับมา

มันน่าจะได้ราคาดีกว่าไปขายร้านอื่นหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ยคุณสองคนคิดว่าแล้วทำไมเขาไม่เอาไปขายร้านอื่น

แต่ปัญหาคือถามว่าพี่เนี่ยถามผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุ
ทำไมทำแบบนี้ภาระผมเยอะลูกก็เยอะหกคน
บอกเนี่ยคือมีลูกของผมเองสามคน
ลูกติดเมียอีกสามมันไม่มีเงิน
ก็เลยชวนเมียเอาอย่างนี้เราตะเวนแล้วกัน
ร้านไหนมันดูทีท่าว่าเราจะขโมยของได้เราก็ขโมยเลย
แต่เดี๋ยวนี้ทุกร้านเขามีกล้องวงจรปิดหมดแล้ว
แล้วพอขโมยเสร็จก่อนหน้านี้ที่ขโมยขโมยไป
ไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าเพราะทำมาหลายพื้นที่แล้วคุณ
ครับ โอ้ตายอืม